ผู้หญิงคนนี้ครับสาวระยองนะ
อายุยี่สิบสี่ก็ให้พี่ชายไปส่ง
ทีนี้ขากลับคุณผู้ชมก็ไม่ชินเส้นทางเท่าไหร่

หรือสองสาเหตุมันรวมกันเป็นแบบนี้เลยอะ
มาติดหนักเลยนะเนี่ย เกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ย เออแบบนี้มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ติดไฟไม่อะไรเนี่ยอุบัติเหตุเกิดกันอะ
ดอม อันนี้ ข่าว ที่เราคุย กันตอน ตอนต้นรายการป่ะ? โห ถ้าไม่เอาไฟมาติดหนักเลยนะเนี่ย
ใช่ ตอนแรกให้ให้ดูกลางวัน ที่เราให้เห็น
คือไม่ต้องไม่ต้องไฟสว่างนะ
แต่ยับว่ะรถนี่ยับเลยนะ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
ปีเล่าให้ฟังว่าคืนวันนั้นน่ะพี่ชายเธอชื่อว่าพี่วุฒิพงศ์
ขับมาส่งเธอที่อำเภอนิคมพัฒนา
พอเสร็จแล้วกำลังจะกลับที่พักที่บ่อวินจังหวัดชนบุรี
เห็นป้ายเก่าตั้งอยู่ด้านขวา
ขับเลยป้ายไปก็เจอโครนเลย
รถหมุนคว้างคว้างคว้างตกไปไอ้ทางที่ก่อสร้างสะพานเนี่ยคุณผู้ชม
รถเลยหมุนไปชนเหล็กแล้วก็แท่งปูน

พี่ชายพยายามประคองรถให้ดีที่สุด
พอทั้งคู่หายช็อกแล้วก็โทรหา
กับแม่รีบไปดูแล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยคุณผู้ชม
สภาพเป็นแบบนี้นึกดูสิคนเป็นเจ้าของรถเห็นแล้วจะรู้สึกยังไง ครับ
รถเธอทำประกันไว้นะเป็นประกันภัยประเภทสองครับ
ไม่คุ้มครองเพราะไม่มีคู่กรณีไงโอ้ย
แต่ก็มีการช่วยประสานตำรวจกับกู้ภัยมานำพี่ชายเธอไปส่งโรงพยาบาล
เพราะได้รับบาดเจ็บไปด้วย เธอกับแม่ต้องรอรถยกมา ระหว่างรอ
รถยกเนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่แค่รถเธอนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งมีรถคันอื่นเกือบประสบอุบัติเหตุอีกสองสามคันน่ะ คนงานก่อสร้างบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่มีการติดป้ายแจ้งเตือนให้มันชัดเจนล่ะ
อืมตอนนี้เธอก็ได้แต่รับสภาพไม่มีเงินซ่อมรถแล้วอะ
ต้องผ่อนกุญแจไปครับรถไม่มีขับ
ความคิดที่ไม่อยากฟ้องเพราะว่ามันฟ้องไปมันก็คงไม่ได้อะไร
ใจหนูตอนนี้ก็คือผ่อนกุญแจไปซะแล้วก็ยอมรับก็คือโปรง
ซึ่งตัวเราเองก็คงต้องปงเพราะว่าถ้าเราคิดมากเราเครียด
น่าจะเป็นผลเสียกับเราเราก็เลยคิดว่าอืม
ถ้าเราซ่อมเราก็ต้องเสียตังค์ซ่อมแพง
ไฟมาแล้ว ป้ายไฟมาแล้ว แล้วก็มีการปิดถนนทั้งเลนนะแต่เห็นบอกว่าเพิ่งนำมาติดเมื่อวานนี้เองครับ เอาเหรอ
ก็เธอวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบการสร้างสะพานตรงนี้มามารับผิดชอบหน่อยนะฮะ
ก็นี่ยังคุยกับพี่เบิร์ตอยู่เลยภาพกลางวันอะตอน ต้น รายการอะน้ำแข็งยังหันไปถาม เออใช่
พี่เบิร์ตแต่จริงป้ายเขาก็มีชัดนี่นะแล้วไฟน่ะมันก็เหมือนมีไฟที่ทำเป็นลูกศรด้วยอะ
นี่ตรงนี้ทางปิดเห็นไหมมีกรวยตั้งมีป้ายแล้วดูเฟรมของพวกเราบังอยู่นี่เห็นไหม
ลูกศรตรงนี้อ้าวก็มีไฟนี่ อ๋อ มาทีหลังไง มาเมื่อวาน
ไฟมากลางวัน อืม ครับ อ่า